คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่าเรื่องกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกนะ
คุณอย่าบูลลี่ ทะลุเลยอะทะลุออกมาเลยไม่ใช่เรื่องตลกจริง
จริง เพราะว่ามีคนพิสูจน์มาแล้วค่ะ
ไหนพ่อขอดมปากหน่อยสิดมปากไงโอ้โหขออีกทีดมปากทีดิ
โอ้โห คุณพ่อเช็คไงเช็คกลิ่นสองสามรอบแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นการล้อเล่นนะ
แซวเล่นแซวเล่นโอ้โห เอามาให้ดูความน่ารักแบบนี้

ใช่ค่ะเขาบอกว่าคุณพ่ออย่าแซวน้อง
เรื่องกลิ่นปากของเด็กอายุเท่านี้ไม่น่ามีกลิ่นปากได้
คลิปน่ารักนะ
เอางี้ละกันนะครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ขอขอบคุณมากจริงนะครับจากคุณผู้ชมของเรานะครับ
ขอขอบคุณคุณจิรเวชจันแสงคุณพ่อของน้องเจ้านาย
ที่ส่งคลิปนี้มาให้เราได้ อมยิ้ม แล้วก็ได้ดูความน่ารักของน้อง
เพราะฉะนั้นรับเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยไปเลย
บอกแบบนี้สุภาษาราหลายคนอยากได้เสื้อตัวนี้แล้วก็ทำยังไงรู้ไหมทำให้ถูกกติกาผมย้ำตรงนี้นะ
ส่งคลิปสนุกของคุณผู้ชมจะเป็นคลิปของน้องหนูความน่ารักของคุณพ่อคุณแม่